ที่คุณหมอตุลค่ะคุณหมอคือมันมีมุมไหนเหลี่ยมไหนที่คุณหมอคิดว่า
แง่ของคนที่ ที่ปกป้องสถาบัน
ก็ยังยอมรับได้ว่าถ้ามีการจะถกเถียงกัน
ก็น่าจะถกเถียงได้หัวข้อหรือว่ามิติไหนของเรื่องนี้คะ
เท่าที่ติดตามแล้วฟัง การปราศัยของน้องๆเนี่ยนะครับ
บอกได้เลยว่ามี มีชุดข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเต็มไปหมดเลย
ผมว่าเริ่มตรงนั้นนะครับ นะ มี มีที่ผมพูดไม่ได้จริงๆนะที่อยู่บนบอลลูน อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
สถานะของสถาบันกษัตริย์ในในในการเมืองการปกครองของไทยอะ
นะครับก็ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าสถาบันกษัตริย์ก็อยู่ อยู่ใต้รัฐธรรมนูญมานานแล้ว นะครับ
แต่ว่าต้องเข้าใจอย่างว่า
สิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไว้เนี่ยเขาเรียกว่าพระบารมี นะครับ
ซึ่งซึ่งอันนั้นเนี่ยเกิดจากคุณงามความดีของ สถาบันกษัตริย์
ทั้งของตัวกษัตริย์เองแล้วก็พระราชวงศ์แล้วก็บูรพกษัตริย์ที่สั่งสั่งสมกันมานะครับ
ลองถามดูสิว่าถ้าจะให้เป็นประมุขเนี่ยถามว่าจะเอาสถาบันกษัตริย์หรือจะเอานักการเมือง
จะเอานักการเมืองแบบทรัมป์ไหม ให้มาเป็นประมุขของรัฐนะครับ
อย่างไรก็ตามอำนาจของประมุขของรัฐเนี่ยนะฮะก็เท่าที่รัฐธรรมนูญจะกำหนด
กำหนดไว้แค่ไหนท่านก็มีอำนาจได้แค่นั้น นะครับ อย่างไรก็ตามอำนาจที่ คนต่างชาติก็
เซอร์ไพรส์มากเลยนะไม่มีเขียนไว้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะคงจำกันได้
พฤษภาธมิน สองห้าสามห้า หรือว่าเหตุการณ์ตุลาหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนี่ยนะครับ
ก็ ระงับระงับได้ด้วยการที่ พระมหากษัตริย์เนี่ยท่านเรียกคู่กรณีมา
คงไม่มีเขียนไว้นะ ว่าว่าให้อำนาจพระมหากษัตริย์ในการที่จะเรียกคู่กรณีมาแล้ว
เจรจาแล้วก็บอกให้ให้ทำโน้นทำนี่แล้วก็ให้ยุติเป็นการเตือนสติผมกล้าพูดเลย
นี่คือหนึ่งในในพระบารมี พระเดชะบารมี ซึ่งไม่มีใน รัฐธรรมนูญใด ๆ นะครับ
จนบางคนบอกอันนี้นี่นี่เหนือรัฐธรรมนูญผมว่าอันนี้คือเหนือ เหนือคนไทยทั้งชาติ
เพราะคนทั้งชาติยอมรับในใน ต้องเรียกว่าสิ่งที่ สถาบันกษัตริย์รวมทั้ง ตัวของพระมหากษัตริย์เองเนี่ยได้ อ่า
ดำรงและก็ทำต่อประเทศไทย นี่คือเรื่องที่เราควรจะพูดคุยมากที่สุดอะไรที่ที่เราบอกว่า
น้องๆเขาปราศัยแล้วคนทั้งประเทศเขาไม่เห็นด้วยมาคุยกันนะฮะอันเนี้ยสำคัญที่สุดนะฮะผมบอกว่าเมื่อกี้มีในในเทปเนี่ยมีบอกปิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับบอกว่านั่น มาตราหนึ่งสองเนี่ยนะฮะถ้าคุณไม่ได้พูดละเมิดหรือไปไปใส่ร้ายหรือว่าอะไรพระองค์ท่านนะหรือใส่ร้ายสถาบันเหมือนที่เห็นเห็นกันอยู่นะ ผมว่าเอ่อไม่มีใครไปฟ้องหรอกหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเป็น

คือถ้าอีกข้างหนึ่งพูดได้น้อยกว่า มันให้ตายมันก็ไปสู่ความจริงไม่ได้นะครับอันนี้เพราะนั้นอันนี้เป็นหมุดหมายที่จะต้องประกันเอาไว้ให้ได้ก่อนนะครับทีนี้มันแยกออกเป็นสองส่วนที่เราคุยกันเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่คุณหมอยืนยันว่า สิ่งที่น้องๆเขาพูดจริงไม่จริงหลายเรื่องเป็นข้อมูลผิดอะไรต่างๆว่าไปในส่วนหนึ่งนะครับซึ่งผมยืนยันว่า ตรงนี้ต้องมีเสรีภาพในการแสดงออกและดีเบตถกเถียงกันไม่ใช่อีกข้างหนึ่ง

บางเรื่องเกิดมาตั้งแต่ในยุคก่อนๆบางเรื่องเพิ่งมาเกิดในรัชสมัยนี้นะครับซึ่งผมขอจะยกตัวอย่างบางบางเรื่องผมยกตัวอย่างเช่นกรณีของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ รัชสมัยตั้งแต่หลังสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมารัชกาลที่เจ็ดก็เคยตั้ง เมื่อคราวที่ท่านเสด็จนิวัตกรุงลอนดอน รัชกาลที่แปดตอนท่านทรงพระเยาว์ยังอายุไม่ไม่ไม่ไม่บรรลุนิติ
ภาวะก็ทรงตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนท่านทรงผนวดก็ตั้ง พระราชินีสิริกิติ์ขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ดังนั้นทุกรัชสมัยมีมาโดยตลอดแต่รัชสมัยนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางรัฐธรรมนูญขึ้นและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนหลังประชามติ นั่นก็คือประชามติรัฐธรรมนูญหกสิบมันผ่านมาแล้วแล้วคุณประยุทธ์ก็เอาขึ้นไปทูลเกล้าและคุณประยุทธ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เองว่าในหลวงรัชกาลที่สิบทรง
มีพระราชกระแสรับสั่งที่ต้องให้ไปปรับปรุงในหมวดที่เกี่ยวกับหมวดสอง นะครับนี่ผ่านประชามติมาแล้วครับนั่นจึงเป็นที่มาของการแก้หมวดสองอีกครั้งหนึ่งหลังประชามตินะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ถูกแก้นั่นคือเรื่องมาตราสิบหกเรื่องผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จากเดิมที่บอกว่าพระมหากษัตริย์ ยังไม่บรรลุนิติภาวะบริหารพระราชภาระไม่ได้หรือเสด็จ ไปต่างประเทศนะครับ
ถ้าเกิดสามกรณีแบบนี้ขึ้นต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่ในปัจจุบันจะตั้งหรือไม่ก็ได้ ไม่ได้เป็นบทบังคับ
ทีนี้ปัญหามันเกิดอย่างไรนะมันเกิดตรงในแง่สองแง่มุมครับ
หนึ่งในการบริหารราชการแผ่นดินภายใน
จะต้องผ่านลายเซ็น ถ้าเป็นศาลเขาก็จะติดที่หัวว่า
ตัดสินในพระบรมพิไทยพระมหากษัตริย์นะครับแต่ถ้าเป็นพระราชบัญญัติ

ปรมาภิไธย ปัญหามันเกิดขึ้นคือ เวลา พระองค์เสด็จไปต่างประเทศเนี่ย
ปัญหาคือเราจะให้ใครเซ็นถ้าไม่มีผู้สำเร็จราชการ

สังเกตได้ว่ามีกฎหมายหลายฉบับที่ใช้เวลาหลายวันมากกว่าจะเซ็น
ยกผมยกตัวอย่างใกล้ที่สุดก็กฎหมายงบประมาณแผ่นดินปีที่ล่าสุด
ทีนี้มันมีปัญหาอีกปัญหาในทางระหว่างประเทศครับ
เขาจะตั้งผู้สำเร็จเอาไว้ผู้ปฏิบัติงานแทนไว้ พอไม่ตั้งเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกัน Head of State กำลังจะเอาอำนาจอธิปไตยเนี่ยไปใช้อยู่ในดินแดนประเทศอื่น มันจึงเกิดเหตุการณ์ที่สสเยอรมนีเขาอภิปรายกันที่สภา

ถ้าอย่างนี้ครั้งต่อไป ตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ไหม

มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอำนาจอธิปไตยของสองประเทศล้ำกัน
เพราะรัชสมัยรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้า
ก็เป็นมาแล้วและตั้งมาแล้วและทำแบบนี้มาโดยตลอด

ปฐมพระบรมราชโองการของในหลวงองค์ปัจจุบัน
ท่านพูดชัด ท่านตรัสชัดเจนว่า
สืบสานต่อยอด จากรัชสมัยที่แล้ว
นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราแก้ได้ง่ายๆเลยครับแก้รัฐธรรมนูญ
คือต้องมีบทบังคับให้ตั้งผู้สำเร็จราชการเนี่ยแทนพระองค์

ท่านไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องอื่น
และท่านก็ไม่มีโอกาสจะแก้ไขในส่วนที่เป็นในส่วนของการเป็น เป็นวัดปฏิบัติ
เป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์ทรงต้องปฏิบัติ
อันนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านมีมีพระราชอำนาจแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอ
แม้จะผ่าน จะผ่านไปแล้วแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไปแก้ไข
บอกว่าสอสอมีกี่คนจะต้องมีวุฒิสภาอะไร
ท่านจะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนั้น นะครับ
ท่านท่านจะ จำเป็นต้องยุ่งยุ่งเกี่ยวในส่วนที่ว่าท่านจะ แต่งตั้งหรือไม่แต่งตั้ง
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับ
แล้วก็ถ้าแต่งตั้งแล้วต้องผ่านสภา
ถ้าผ่านสภาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครั้งต่อไปอาจจะไม่ต้อง
แต่ถ้าอันเดิมรู้สึกว่าจะต้องผ่านทุกครั้ง
ซึ่งมันเป็นเรื่องของการความยุ่งยากนะครับ
ต้องต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เนี่ยโลกไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ
พระมหากษัตริย์ไทยเวลาที่ประทับอยู่ ที่ประเทศอื่น นะครับ
ถ้าจะมีการสั่งการใดจะต้องไม่ละเมิด ไม่ละเมิดอำนาจ
ไม่ไปสั่งบอกว่าให้รัฐนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้

แต่ท่านถ้าท่านจะสั่งก็สั่งภายใต้ในส่วนที่เกี่ยวกับรัฐไทยนะครับ
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม รัฐบาลเยอรมันเนี่ยจึงตอบสภาบอกว่า
เท่าที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีการกระทำผิดกฎหมาย
ต้องไม่ลืมนะครับว่าที่ม็อบเข้าไปหน้ารัฐบาลหน้าสถานทูตเยอรมัน
มีการพูดถึงการหายตัวไปของ บุคคลในนอกประเทศไทยด้วย
แล้วบอกว่าไปเกี่ยวข้องกับคนที่หมินสถาบัน
ซึ่งไม่เกี่ยวกับนายกรรมตรีไม่เกี่ยวกับรัฐบาล

จนตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
แต่ก็เอาเก่าหากันไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันนะครับว่า ผมคิดว่าในในเรื่องนั้นเนี่ย
ในเรื่องเฉพาะส่วนที่ได้ ทรงรับสั่งให้มีการแก้ไข
เป็นส่วนที่เป็นพระราชอำนาจเป็นสิทธิ์ขององค์ท่าน
ส่วนว่าจะเห็นว่าควรจะตั้งหรือไม่ตั้ง
ผมคิดว่ามันก็แล้วแต่ที่พระองค์ท่านจะเห็นสมควร
ถ้าเกิดท่านสามารถที่จะสั่ง สั่งการลงพระมหาพิไทย
ณที่ใดๆในโลกตอนนี้มันไม่การเดินทางอะไรมันไม่ใช่
เขาเรียกล่าช้าเป็นวันเป็นวันเดือนเดือนเหมือนแต่ก่อน
เวลาที่กฎหมายจะมาเนี่ยนะครับก็ต้องผ่าน ที่ปรึกษา
แล้วก็ทำความเห็นเพื่อที่ที่จะให้ พระองค์ท่านเนี่ยได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง
โดยมีที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ซึ่งอาจารย์ก็คงทราบดีว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างพอสภาผ่านปุ๊บ
หรือไตร่ตรองด้วยตัวท่านเอง ท่านก็ต้องมีมีมีกระบวนการที่จะพิจารณาโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับ
เอาประเด็นนี้ก่อนตกลงแล้วเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ
โดยพระองค์เองสามารถที่จะแก้ไขมาตราหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจของพระองค์ได้ไหม
ก็เรื่องแรกเนี่ยนะครับคือรัฐธรรมนูญ หกสิบเนี่ยกระบวนการทำรัฐธรรมนูญ หกสิบ มีที่ไหนบอกไว้ก็คือรัฐธรรมนูญ ห้าสิบเจ็ด
รัฐธรรมนูญห้าเจ็ดจะเขียนไว้ว่าวิธีการทำหกสิบทำอย่างไร
เขาจะเขียนว่าพอผ่านประชามติไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้พระมหากษัตริย์ลงพระบรมาภิไธยประกาศใช้
พระมหากษัตริย์มีเพียงอำนาจในการประกาศใช้กับยับยั้งเอาไว้ชั่วคราวว่าตกลงจะจะเซ็นหรือไม่เซ็นเท่านั้นเอง
แต่ไม่มีอำนาจในการถวายคำแนะนำถ้าหากมีจริงต้องเขียนไว้ในห้าเจ็ด
ต้องเขียนเอาไว้เลยครับ ห้าเจ็ดไม่มี เขียน แทรกนิดเดียวค่ะ แม้ว่า
คือพระราชอำนาจของพระองค์มีเพียงลงหรือไม่ลง ไม่มีการเสนอแนะให้แก้
แทรกนิดเดียวค่ะแม้ว่าลายลักษณอักษรมาตราใดก็แล้วแต่
เกี่ยวข้องกับการใช้พระราชอำนาจในฐานะพระมหากษัตริย์ของพระองค์เองเหรอคะ
ก็วิธีการแก้รัฐธรรมนูญและการร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ย ทำเป็นอย่างไรก็ให้ไปดูที่รัฐธรร
การเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญ หนึ่งเจ็ด ครับ
รัฐมนุนหนึ่งเจ็ดตอนนั้นที่เรายกย่องว่าเป็นประชาธิปไตยมากเนี่ย
ปรากฏว่าสภาร่างรัฐมนูลไปร่างกัน
จนในหลวงราชการที่เก้าเนี่ยพระองค์ทรงมีข้อสังเกต

ไปเขียนให้วุฒิสภานั้นเนี่ย
คนรับสนองเป็นประธานองค์คมนตรี
อย่างนี้มันเอาองคมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมือง

แต่พระองค์ตัดสินใจลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้
แต่มีการมีพระราชกระแสอย่างนี้ออกมานะครับ

ให้เปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนรับสนอง
ในการแต่งตั้งวุฒิสภาแทน

เพราะรัฐมนูลให้เพียงท่านลงหรือท่านไม่ลง

มันก็เหลืออยู่ช่องทางถ้าเอากันตามห้าเจ็ด

แต่ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นครับคุณจอมขวัญ
คือนี่คือความสู่รู้ของผู้ร่างรัฐมนูล

นี่ผมพูดตรงคนล่างคืออาจารย์มีชัยใช่ไหมฮะ

เข้าไปเขียนเอาไว้ว่ารัฐมนุนหกสิบเนี่ย
พอประกาศใช้ปุ๊บหมวดสองการแก้หมวดสองต้องไปจบที่ประชามติ

หลวงท่านเห็นร่างแล้วท่านมีพระราชกระแส
ถ้าท่านทำแบบพระราชบิดา

คือนี่คือความสู่รู้ของคนร่างรัฐมนูลครับ

ความสู่รู้แบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วครับ
กับรัฐธรรมนูญใหม่ที่กำลังจะทำด้วยการคุณไปล็อกเอาไว้เลยว่ารัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองห้ามแตะปัญหาคือ
ธรรมนูญเนี่ยมันแตะได้ทุกหมวดเพราะมันต้องยืดหยุ่นตลอดเวลานะครับแต่พอเราเราไม่ไปแตะแล้วเกิดวันหนึ่งมีคนต้องการแตะทำไงฮะ ถูกไหมครับมันก็ต้องมาใช้วิธีแบบนี้อีกนะครับนี่คือข้อแรกทีนี้ข้อที่
เกี่ยวกับเรื่องผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ย
คือมันเป็นแบบนี้ครับ
ในกรณีที่สภาเยอรมันเขาคุยกันเนี่ยเขาถกเถียงกันว่า
ทรงมีการใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศไทยในดินแดนเยอรมันหรือไม่
แล้วเขาก็ตอบมาว่าจนถึงวันนี้เท่าที่เขาตรวจสอบยังไม่มี
แต่รัฐมนตรีต่างประเทศยืนยันว่าถ้าหากมีนะครับเขาก็จะไม่ยอม
ปัญหาก็คือการใช้อำนาจอธิปไตยคืออะไรฮะ
การลงพระอภิไธยประกาศใช้กฎหมาย
การรวมพรรคมนุษย์ไทยแต่งตั้งคนไปดำรงตำแหน่ง

มันมีวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดเลยครับง่ายนิดเดียวฮะ
ถ้าพระองค์ท่านเสด็จไปต่างประเทศก็ตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มาลงนามแทนครับ

แล้วปัญหาเรื่องนี้มันเคยทำกันมาแล้วด้วยในรัชสมัยก่อน
มันไม่ใช่มีปัญหาในแง่ของความซับซ้อนอะไรเลยครับ

ของระบบรัฐธรรมนูญไทยและเคารพกับกติกาความสัมพันธ์กับระหว่างประเทศด้วยนะฮะ
คุณหมอค่ะ
ต้องตีขั้น คือคือเรื่องของ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยนะครับ
ในในในปีพศนี้เนี่ย อาจจะมันไม่ไม่ลำบากยุ่งยากเหมือนเมื่อปีก่อนๆ
ที่ว่าการสื่อสารการเดินทางหรือว่าอะไรมันมันยุ่งยาก
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันสำคัญจริงๆนะฮะก็ก็อาจจะต้องเออมีการลงพระปรมาภิไธย
ซึ่งอันนั้นคงต้องไปตีความกันว่าการลงพระปรมาภิไธยในดินแดนนั้นถือเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยละเมิดหรือเปล่า
แต่ว่าคงไม่ได้ไปสั่งการอะไร บอกว่าไปสั่งแก้ รัฐมนตรีของประเทศนั้น หรือว่าอะไรมันเรื่องของของดินแดน